บอกว่ามันแบบนี้หายากเขาเรียกมันว่ามันเสาครับ
Huh?
เอา ตามน้องเขาไป ค่ะ

จริงนี่คือมันเสา

เกี่ยว แต่ดูสิครับ
เนี่ยฮะคุณน้ำฝนฮะ

ฝนใจดีมาก เสียงผม เดี๋ยวทำไมเสียงคุณแปลกๆคะ
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คุณน้ำฝน

เรียกว่ามันเสาเรียก

เทียนมันเทียนเขาว่า

เถาเลื้อยนะหัวมันลักษณะ

คอมเมนต์บอกว่า
บึงกาลหนองคายเขาเรียกว่า
ขี้นก บางคนมาบอกว่ามัน มันขี้นก

ที่ชั้นดีเลยนะ บางคน

ขี้นกใช่ไหม ดีดีดีดีดีดีโอ้ โอ้ยดีดีดีดี อะไรดี

นี้โอ้ยสวยสวยสวยสวยสวย
ถึงทรงของมัน ใช่ ทรง

กินได้ทั้งหมู่บ้านไหมอย่างนั้น
ได้เยอะเลย ต้องกินยังไงแบ่ง

ที่ใช้ชื่อว่าน้ำฝนคนดอยอะใน

ตามตาม